ใช่แล้วครับเรื่องที่ดินของคุณปรินา
กลับมาเป็นข่าวอีกทีนึง
หลังจากเงียบไปพักใหญ่
ที่เงียบไปเพื่อจะรอฟังคำวินิจฉัย
ของคณะกรรมการกฤษฎีกา
ว่าเรื่องนี้หน่วยงานไหน

ในที่สุดคณะกรรมการกฤษฎีกา
สรุปความเห็นว่าที่ดินสปกหกร้อยแปดสิบสองไร่ ที่เป็นฟาร์มไก่เขาสนฟาร์มของคุณปารีณา
มีสถานะเป็นพื้นที่ป่าไม้ครับ มีสถานะเป็นพื้นที่ป่าไม้
เนื่องจาก เนื่องจากยังไม่เพิกถอนจากสภาพป่าสงวนแห่งชาติ
นี่ พอเป็นอย่างนี้ แล้วจะยังไงต่อล่ะครับ
ก็แปลว่ากรมป่าไม้จะต้อง เป็นผู้ดำเนินคดีต่อ
มีคำถามมากมายว่า คดีแบบนี้จะต้องดำเนินการไปนานช้าแค่ไหน
แล้ว การที่เขาไม่ไปชี้วัดแนวเขตมันจะเป็นตัวถ่วงทำให้คดี ช้าแค่ไหน
คนที่เขาติดตามเรื่องนี้ เขาบอกว่าอยากฟังคำตอบ
ฟังคำตอบของคนที่มีประสบการณ์เรื่องนี้และตรงไปตรงมา
ต้องคนนี้ครับคุณดำรงพิเดช หัวหน้าพรรครักผืนป่าอยู่ในสายอีกแล้วครับ

แล้วมันจะยืดเยื้อไปอีกนานแค่ไหนครับ

ไม่ไม่ไม่ยืดเยื้อแล้วฮะ
วันนี้ในเมื่อกิติกาชี้ชัดว่าไอ้หกร้อยแปดสิบสองไร่เป็นที่ป่า
เขาก็ต้องไปในวัดด้วยตัวเขาเองกรมป่าไม้เป็นรังวัดทับซ้อนเข้าไปอีก
ว่าทั้งหมดจริงมันหกร้อยแปดสิบสองไร่ไหม
พอเรามัดเสร็จเขาก็ส่งพนักงานสอบสวนแจ้งตำรวจดำเนินคดี
แล้วแล้วถ้าเจ้าตัวคุณปรินาไม่ไปชี้แนวเขตเนี่ย
มันจะเป็นปัญหาต่อการรังวัดไหมครับ
มันไม่มีปัญหาอะไรฮะแผนที่รังวัดเนี่ยเขาดูในแผนที่พิกัด
การจะไปเอาตามเชื่อบอกเล่าของคุณปรินาเนี่ย
เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนที่จะต้องเรียกคุณปรินามาชี้
ที่กรมป่าไม้กล่าวหาไปบุกลุกตรงนี้ตรงนี้คุณว่ายังไง
ผมเชื่อว่าคุณปรินาจะไม่มาเพราะถ้ามานี่คุณปรินาจะต้องชี้เป็นลายแปลง
ชี้เป็น รายแปลงแล้วแล้วเป็นไงถ้าชี้เป็นรายแปลงมันจะมีผลยังไงครับ ตาม พรบห้า
ก็เป็นลายกระทงนะฮะเขาหนักนะฮะ
ลอยกระทงห้าสิบแปดกระทงหนักเลย
เพราะบางกระทงเนี่ยบางแปลงเนี่ยมันเกินยี่สิบไร่โทษมันหนักไง
อันไม่ถึงโทษก็น้อยตอนนี้เขายอมให้จับเหมารวมไปเลยหกร้อยแปดสิบสองไร่ เป็นคดี อ่าไม่

ถ้าแยกเป็นลายกระทงเนี่ยเอาโทษคูณเข้าไปอย่างที่ว่าเนี่ยออกมาเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยนะ

ฉะนั้นเทคนิคการต่อสู้คือไม่ไปชี้แนวเขต
เขาไม่มาแน่ผมเชื่อเขาไม่มาแล้ว
การไม่ไปชี้แนวเขตไม่เป็นปัญหาต่อการดำเนินคดีของกรมป่าไม้

หลักฐานราชการที่มีมาโรงเป็ดโรงไก่ใบขออนุญาตใบแจ้ง
เขาก็ส่งฟ้องอายการส่งฟ้อง
ครับทีนี้ คุณปารีนาเป็นสส

วันที่ยี่สิบแปดนี้จะมีการปิดสมัยประชุมสภา
แปลว่าเอกสิทธิ์คุ้มครองเนี่ยจะหายไปละ
ตำรวจจะต้องทำยังไงต่อหลังจากนั้น
ก็ไม่ต้องไปขออนุมัติสภงสภาอะไรก็เรียกตามปกติไป

จะมีระยะเขามีระยะสองเดือนปิดสภาคุณก็เรียกให้ทำ

มันชัดเจนหมดหลักฐานมาประกอบต่างมัน
เอกสารราชการที่เขาแจ้งปปชอะไรต่าง
การไปขอขึ้นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ถือใบนู่นใบนี่อะไรมันมีหมดแล้วนี่

ทีนี้ทางป่าไม้เนี่ยโดยคุณชีวภาพชีวธรรมเนี่ย
เขาบอกว่าเรื่องนี้จะต้องรอบคอบจะต้องไม่มีข้อผิดพลาด
ในเรื่องของพนักงานสอบสวนในชั้นอายการ
เพราะถ้าไม่รอบครอบแล้วมันจะหลุด

มีใครช่วยได้หรอก ต่อให้ทนายเก่งขนาดไหนก็ช่วยไม่ได้ ฮะ
นั้นฟังฟังที่คุณดำรงพิเดชว่าเนี่ยดูเหมือนว่า
ไม่มีปัญหาอะไรแล้วใช่ไหมที่จะดำเนินการกับคุณปรินาเนี่ยณขนาดนี้
ถ้าไปเปรียบเทียบกับคดีเก่าๆที่คุณดำรงพิเดชเคยเป็น รองอธิบดีกรมป่าไม้อยู่ตอนนั้นเนี่ย
พอไปเปรียบเทียบแล้วคดี คดีอื่นๆมันยืดเยื้อนนานอย่างนี้ไหม
คือถ้าเป็นคดีตะผีตะสาจับป่าสงวนเนี่ยสองอาทิตย์

อาทิตย์ส่งฟ้องอัยการอีกสองอาทิตย์ไม่ประมาณเดือนเดียวเองถึงศาลแล้ว อืม
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลแล้ว
วันนี้เนี่ยคนที่เขาติดตามเรื่องนี้คนที่เขารักความเป็นธรรม
คนที่เขาอยากเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้น
คนที่เขาอยากเห็นคนที่ทำผิดกฎหมายบุกรุกป่าต้องโดนลงโทษเนี่ย
ควรจะสบายใจได้แล้วว่าไม่มีใครกล้าอุ้ม
ไม่มีแล้วฮะเพราะมันอุ้มไม่ได้อุ้มยังไงล่ะ
เขาไปครอบครองตามหลักฐานราชการไม่ใช่ปากเปล่า
กิติกาก็ตีความมาแล้วให้เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ต้องพวงแล้ว
จริงไม่ต้องไปให้กิจกาตีความก็ได้
เรามีสารดีกาพิพากษาอยู่แล้วแต่โอเคละก็เป็นทางหนึ่งที่เขารอบครอบ
จริงมันเรื่องนี้มันมันสองสเต็ปไง
คุณปรินาเนี่ยมันสอง step step แรกก่อนมีพระกิติกา step สองมี
หลังมีพระราชกฤษฎีกา step แรกเนี่ย
คุณปรินาครอบครองก่อนมีราชกิจกาถือว่าเต็มที่แล้ว

กลายเป็นว่าหลักฐานเนี่ยไม่ถึงคุณปรินาแต่มีคนนั้นคนนั้นคนนั้นคนนี้

ถือครองแทนแล้วก็ถูกดำเนินคดีแทนเนี่ย

โดนพ่วงหมดทุกคนโดนพ่วงและรายสุดท้ายเขาถือเป็นผู้บุกรุก คน
ก่อนก่อนนั้นถ้าหากสืบได้ก็ถือเป็นผู้บุกลุก
แต่กฎหมายเขาออกว่ากรณีที่ไม่ได้ตัวเลยเนี่ย
ปากมันมันไปหาคนนู้นให้ลายสุดท้ายเนี่ย
มาตราห้าสิบห้าให้สันนิษฐานเป็นผู้บุกรุก
ถ้าคุณปรินาไปอ้างพ่ออ้างลุงอ้างปู่ย่าก็โดนมาเป็นแถวหมดล่ะ
แล้วถ้า ถ้า มีชาวบ้านไปจ้างชาวบ้านมามารับผิดแทนอย่างเงี้ย คุณ ลามตัวด้วย
อ้าวแล้วจะทำไง
ชาวบ้านก็โดนไปด้วยคุณปรินาก็โดนเพราะรายสุดท้ายไง อ๋อ

สุดท้ายโดนไปด้วยถ้าคุณไปเอาชาวบ้านมาชาวบ้านก่อน
คุณปรินาก็โดนโดนโดนถ้าไม่เข้าข่าย

เอาเป็นว่าอภินิหารทางกฎหมาย
ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยมาถึงขั้นนี้ช่วยไม่ได้แล้ว

ตรงเลยนะ องค์กรใดก็แล้วแต่ไปเอาออกลู่นอกทางบิดลู่นอกทางองค์กรนั้นอยู่ไม่ได้
ไปบิดคดีออกนอกลู่นอกทงนอกโทกนอกทางทั้งหลายเนี่ยองค์กรนั้นจะอยู่ไม่ได้
อืม กระแสทั้งประเทศจะบีบจะนู่นจะเติดเติดเติง
ครับ อ่าฉะนั้นก็จะได้สบายใจอีกนิดนึงถามต่อ
เรื่อง เรื่องที่บุกรุกเขาใหญ่เนี่ยเท่าที่คุณดำรงพิเดชตามตามอยู่เนี่ย
ทำไมมันเงียบไปมันเป็นยังไงฮะ เขาใหญ่

ตรวจสอบทั้งหมดเลย เรื่องนี้แล้วก็ดู ครับ
แล้วก็เอาจริงจังมากลำตีก็สั่งการมาหมด
ปัจจุบันยังรับราชการอยู่อย่างนี้ไม่ยากล่ะ
ยังรับราชการอยู่เป็นช่างรังวัดทั้งสองคน ฮะ
ยกแนวเขต จากเดิมเลื่อนออกไปเลื่อนออกไปเลื่อนออกไป
เท่าที่ติดตามดูเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องการดำเนินคดีอย่างตรงไป
ตรงมาเหมือนกัน เหมือนกันนะไม่มีใครกล้าอธิบดีคนนี้ผมก็เชื่อเขาไม่มีใครกล้าบิดเบือนหรอก ครับเอาละคำตอบ
จากคุณดำรงพิเดชก็ทำให้คนที่เขาเป็นห่วงเรื่องนี้ คลาย
ใจลงได้ในระดับหนึ่งขอบคุณนะคุณดำรงครับ ครับขอบคุณครับคุณดำรง ครับสวัสดีครับ
พิเดชครับซึ่งเป็น หัวหน้าพรรครักผืนป่าประเทศไทย มองปัญหา
ออก แล้วก็จะเห็นว่าเส้นทางจากนี้ไปสรุปก็คือว่า มาถึง
วันนี้ไม่มีใครช่วยได้แล้วกฎหมายต้องเดินหน้าแล้วก็ไม่
ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคงไม่มีการพลิกผันแล้วอันนี้ก็เอามา
ขีดเส้นใต้ให้คนที่เขาติดตามเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้มันไป
ถึงไหนยังไงฮะคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ